ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คล้อยเข้ามาสู่วันนี้วันที่สิบกรกฎา

ตอนแรกมีผู้ใช้ทางที่เขาผ่านตรงกลางดงปากช่อง

ก็ยังถ่ายรูปอยู่เลยแล้วก็บอกว่าระวังนะ
ระวังจะเกิดรถชนแต่คุณผู้ชมเชื่อไหม
หลังจากนั้นไม่นานค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
ถูกรถทับเสียชีวิตแล้วก็ด้วยความเคารพคุณผู้ชม
สภาพศพนี่คือท่อนร่างเนี่ยท่อนล่างเนี่ยแหลกเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
รูปร่างผอมสูงไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินแล้วท่อนล่างเนี่ยโดนทับจนแหลกอะค่ะ
อยู่บนจุดถนนมิตรภาพใต้สะพานลอยช่องจราจรที่หนึ่ง
หน้าโรงเรียนเบทาโกรวิทยาที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง

พบเอกสารของศาลแขวงสุรินทร์ฉีกขาดเปียกน้ำ
เป็นเอกสารเตือนให้ไปรับทราบข้อกำหนดเงื่อนไขการถูกคุมประพฤติ
แล้วก็ระบุชื่อเอาไว้ด้วยนายทวีศักดิ์ชูโฉมงามนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าไม่มีใครรู้จัก
แต่ว่าหน่วยกู้ชีพเขาเห็นผู้ชายคนนี้ตอนเย็น

เดินอยู่บริเวณริมถนนในเขตเทศบาลตำบลกลางดง
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตร แล้วคุณผู้ชมช่วงค่ำๆหน่อยเนี่ยนะคะก็มีคนที่เขาใช้รถใช้ถนน
ผ่านมาเจอเอ้าเห็นทำไมมีคนนั่งอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้
เขาก็หวังดีแหละก็เลยถ่ายรูป
เตือนไงว่าอ้าวใครผ่านถนนมิตรภาพใต้สะพานลอย
ตรงหน้าโรงเรียนเบทาโกรวิทยาที่ตำบลกลางดงเนี่ย
ระวังนะเดี๋ยวจะเฉียวจะชนเข้า
แต่ท้ายที่สุดค่ะผู้ชายคนนี้ก็ถูกรถทับเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็จะสอบสวนหาคนที่พบเห็นว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
รถคันไหนเป็นรถคันที่ขับชน
แล้วก็จะติดต่อญาติมาสอบสวน
สาเหตุว่าทำไมตัวนายทวีศักดิ์ถึงมาอยู่บนถนน

แล้วก็ให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ